ตรงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าคดีหญิงไก่กันหน่อยนะคะ
ยิ่งนานวันตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ส่วนในวันพรุ่งนี้ทนายความสงการบอกว่าก็จะพา
พยานปากสำคัญสองปากนะคะเดินทางไปให้ปากคำ
กับตำรวจที่กองปราบด้วยค่ะ นายสงการอัจฉริยทรัพย์
ประธานเครือข่ายบ่อนทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
นำพยานปากสำคัญสองปากแล้วก็เอกสารที่เป็นหลักฐาน
ในคดีของหญิงไก่หรือว่านางมนตายกรัตนการ
ผู้ต้องหาแจ้งความเท็จพยายามค้ามนุษย์และแอบอ้างเบื้องสูง
เข้าพบกับพลตำรวจโทธิติราช หนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามในวันพรุ่งนี้
โดยเป็นบุคคลที่เคยถูกหญิงไก่แจ้งความดำเนินคดีอาญา
และถูกฟ้องร้องมากกว่าสิบคดีตั้งแต่เมื่อยังอยู่เป็นฐานะ
บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นและประธานชมรมจังหวัดพิศนุโลก
ในขณะนั้นน่ะนะคะส่วนพยานสำคัญอีกปากหนึ่ง
ก็เป็นพระพิสุวัดดังแห่งหนึ่งที่เคยถูกหญิงไก่อวดอ้างว่า
เป็นคุณหญิงแล้วก็เข้ามาข่มขู่คุกคาม ส่วนความคืบหน้ากรณีที่นางสาว
กาบแก้วและนางสาวธรรมาซึ่งเป็นสัญชาติลาว
ตลูกจ้างของหญิงไก่ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนในประเทศลาว
ว่าถูกออกหมายจับในคดีร่วมกันลักทรัพย์นายจ้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ทำให้ไม่กล้าเดินทางมาในประเทศไทยเพราะเกรงว่าจะถูกดำเนินคดีนั้นนะคะ
ล่าสุดค่ะพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ขอให้ทั้งสองคนมามอบตัวตำรวจจะให้ประกันตัว
โดยจะมีการประสานงานกับกระทรวงยุติธรรมให้ด้วยนะคะ
เนื่องจากเห็นว่าคดีนี้มีข้อพิรุธในสำนวนการสอบสวน เพราะว่านางไก่มาแจ้งความว่าทั้งสองคนลักทรัพย์ไป สิบสอง รายการ
เป็นเงินกว่า สองล้านเก้าแสนบาท ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนได้มีการส่งสำนวนให้อัยการพิจารณาแล้ว
แนะนำให้ทั้งสองคนทำหนังสือขอความเป็นธรรมถึงสำนักงานอัยการสูงสุด
เพื่อให้มีการสอบสวนเพิ่มเติม รวมทั้งจะมีการอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะ
จะให้พนักงานสอบสวนไปสอบสวนในภาคเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้กับพรมแดนไทยลาวอีกด้วยค่ะ